ไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันหน่อยนะคะมีคนเร่ร่อนถูกทำร้าย
คือเราก็เคยอ่านข่าวคนเร่ร่อนถูกทำร้ายเพราะว่าคือเหมือนเขาไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
บางคนเมามาบ้างอะไรบ้างไม่พอใจบ้างก็มาลงกับเขานะคะ
เบื้องต้นเนี่ย การก่อเหตุครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เห็นว่าชายเร่ร่อนเขามีเงิน
ก็เลยอาจจะทำร้ายร่างกายเพื่อก่อเหตุชิงทรัพย์
ตำรวจสพแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยพิทักการนะคะไปตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ชายเร่ร่อน
อาการเขาเนี่ยสาหัสคุณผู้ชมเห็นที่พื้นใช่ไหมนั่นน่ะเลือดอาบเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สาลาที่พักริมทางริมถนนสายตากแม่สอดกิโลเมตรที่สี่
เป็นผู้ชายอายุประมาณสักหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบปีค่ะไม่แน่ใจว่าสัญชาติไหนนะคะ
เลือดเนี่ยอาบนองเต็มหัวเต็มหน้าพูดจาไม่รู้เรื่องอาการถือว่าสาหัสเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ภายในสาราเนี่ยร่องรอยข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วมีคราบเลือดหลายจุด
แล้วก็ตรวจสอบแผลเบื้องต้นแล้วคิดว่าน่าจะถูกทำร้ายด้วยเหล็กแล้วก็มีดนะคะ
หญิงสาวผู้ประสบเหตุคือคนที่เขาผ่านมาเจอเนี่ยนะคะเขาก็เล่าบอกว่า
เธอเลยรีบโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยเหลือ
ก็มีเงินเก็บบางส่วนจากผู้ที่เขาแบบผ่านไปผ่านมาแล้วก็มีใจบุญเอาเงินไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็คิดว่าคงเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เห็นว่าเออเป็นผู้ชายเร่ร่อนแต่ว่าดันมีเงินก็เลยทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์ไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยติดตามคนร้ายมาลงโทษนะคะ